ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งขับรถเก๋งไป
แล้วไปตกในจุดที่กำลังสร้างสะพานอยู่
ถนนสายชายภูมิบ้านเข้า

ไฟก็ไม่มีป้ายก็ไม่มี
นี่โชคดีมากไม่เจ็บหนัก

ทางโลกออนไลน์เขาก็แชร์ภาพแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ

ตกลงไปในจุดที่กำลังสร้างถนนนะ
เป็นบริเวณสะพานถนนสายชายภูมิบ้านเข้า
เจ้าของภาพเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ

เขาบอกเส้นทางหนองบัวขาวไม่มีที่กั้น
ขับขี่ระมัดระวังด้วยค่ะ
มันดูเหมือนสว่างบางคนดูภาพนี้อาจจะบอกตกไปได้ยังไง

ค่ะแต่จริงแล้วมันมืดค่ะ มืดมาก
ใช้โหมดแบบถ่ายภาพกลางคืนแล้วมันก็จะเร่งแสงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ
ที่เกิดเหตุนะครับเปิดให้มีการใช้ช่องทางการจราจร

จุดที่รถคันนี้ตกลงไปเป็นช่องทางการจราจรเลนกลาง
ที่มีการก่อสร้าง ลักษณะเหมือนกับจะสร้างเป็นสะพานขึ้นไป
ไม่มีอุปกรณ์กั้นไม่มีสัญลักษณ์แจ้งเตือนอะไร
คนขับรถเก๋งนะฮะก็คือคุณสิริพรแดงสะน้อย
เธอบอกว่าโชคดีมากเธอเจ็บแค่จุกแน่นหน้าอกแน่นท้อง
หายใจไม่ค่อยสะดวกนะเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลชายภูมิ
โชคดีไม่เจ็บหนักไปกว่านี้ นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางคืนนะฮะ
เราไปดูที่เกิดเหตุเนี่ย หลังจากเกิดเหตุตรงนี้นี่
วันนี้ช่วงกลางวันจะเป็นอย่างนี้ มีแท่งแบรีเออร์มาวางกั้นแล้ว
มีกลวยยางด้วยมีเสาที่มีป้ายบอกทางมาติดตั้งเอาไว้ด้วย
ลักษณะเป็นแบบนี้แล้วอืมอ่านี่นะฮะแต่เมื่อคืนมันไม่มี
ใช่ โอ้โหถ้ามีตั้งแต่แรกอาจจะไม่ถึงขั้นตกลงไป
เราก็ทดลองใช้รถยนต์นะฮะที่ติดไฟสปอร์ตไลท์รวมถึงไฟหน้า
รวมกันหกดวงเอากลางคืนเลยนะ ขับไปดู ที่กำลังก่อสร้าง
เออมันมืดจริงจริงนะฮะแต่นี่เราเอาไฟแบบไฟหกดวงเลยนะฮะ
ทั้งไฟหน้าไฟสปอร์ตไลท์ยังแทบมองไม่เห็น มืดจริงจริงค่ะ
แต่คืนที่เกิดเหตุเนี่ยคนที่เขาประสบเหตุเขาบอกว่า
ป้ายเป้ยไฟเฟย์ไม่มีค่ะแล้วเขาตกลงไปเลยนี่ขนาด
นี่เปิดไฟแล้วแต่มันก็ยังมองลำบากนะ อ้าว อืม
ท่านผู้ชมที่อยู่พื้นที่ตรงนี้แล้วผ่านเส้นทางนี้ระวังหน่อยนะครับ
โอ้โหชัยภูมิบ้านเข้านะฮะสายชัยภูมิบ้านเข้า ค่ะ